ซึ่งในผลการดำเนินงานเราก็มีเรื่องของการเติบโตทั้งยอดขายและกำไร
ยอดขายภาพรวมนะครับทั้งสอง ธุรกิจก็คือเครื่องดื่มและอาหารเนี่ย
เราเติบโตอยู่ที่ประมาณบวก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไร
นะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็ซักถามกันได้นะครับ
ถ้าแบ่งเป็นภาพรวมของทางด้านเครื่องดื่มและอาหารนะครับ
ก็ยอดการเติบโตเนี่ยของทางเครื่องดื่มเนี่ยจะสูงกว่าทางอาหารนะครับ
สืบเนื่องจากมีเรื่องของความสำเร็จในแง่ของการออกนวัตกรรมเรื่องแคมเปญ
มีบางร้านบางสาขา
กับอีกสาขาหนึ่งที่เราตัดสินใจปิดการดำเนินการไป
ก็เลยทำให้ยอดขายแหว่งไปนิดนึงสักยี่สิบล้าน
แล้วก็เราก็มีการจัดรูปแบบการทำเรื่องของกิจกรรมส่งเสริมการ

ในแง่กำไรเองก็เช่นกันจะเห็นว่ากำไรปีนี้เราค่อนข้างที่จะเรียกว่าน่าประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ
ก็เป็นผลจากพวกเราพวกพวกเราทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนเลยนะครับ
สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้เป็นอย่างดี
แล้วที่สำคัญคือถ้าเทียบกับ สิบสอง เดือนปีที่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเราก็ถือว่าเติบโตด้วยนะครับ

ก็ทำให้เราเติบโตเรื่องของกำไรเนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อันนี้ก็เรียกว่า น่าน่าน่าน่าประทับใจ
แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเรา ตั้งใจกันเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็ได้รับผลอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ